เพราะว่ามันมีคนรู้ได้ว่าเราทำอะไรเป็นแบบไหน
อยู่ที่ไหนติดตามการเคลื่อนไหวได้ตลอดเลย

แม่ค้าขายผลไม้ตลาดหน้าอำเภอเมืองชนบุรี
แหวนบ้างใส่ทองคำบ้าง
ล่าสุดมีคนร้ายบุกเข้าไปลักทรัพย์ถึงบ้านนะคะ

ตำรวจเข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
หลังได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปลักทรัพย์หลายรายการค่ะ
โดยบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นเนื้อที่ห้าร้อยตารางวา
พบประตูด้านหลังบ้านมีร่องรอยถูกงัดแงะ
ภายในห้องเก็บเสื้อผ้าเครื่องใช้ชั้นล่างก็ถูกลื้อค้นกระจุยกระจาย
จากการตรวจสอบนะคะมีสร้อยคอทองคำกำไรทองคำแหวนทองคำกำไรเพชร
แล้วก็หวานเพชรกว่าสิบรายการที่เก็บเอาไว้ในตู้ไม้หายไป
รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังค่ะว่าตัวเองมีอาชีพขายผลไม้อยู่หน้าตลาดอำเภอเมืองชนบุรี
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยออกจากบ้านไปตอนห้าโมงเย็นกลับเข้าบ้านอีกทีตอนห้าทุ่ม
ก็พบว่าบ้านถูกงัดเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่สามีของผู้เสียหายก็บอกนะคะว่า
ภรรยาชอบอวดของมีค่า
พออาบน้ำเสร็จก็มักจะใช้มือถือ

แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คโชว์เพื่อน
ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นช่องทางทำให้คนร้ายบุกเข้ามาลักทรัพย์ก็เป็นได้ค่ะ

คือเราก็ไม่รู้ของวิธีการคนร้าย แล้ว จ้ะ
คิดว่าเขาน่าจะรู้รู้เฟสเราไหมครับ

โชว์รวยอะ อืม
ทุกวันนี้เขาตื่นมาเขาทำไงบ้าง

ถ่ายโชว์ลงเฟสโชว์เลย

ไม่ฝากแล้วหายไปแล้วของหายไปแล้วไม่อยากฝาก
ซึ่งตำรวจก็ได้เก็บหลักฐานเบื้องต้นจากนั้นนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

หาเบาะแสติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ